ผมปาหนุ่มโหลดแล้วครับ คุณล่ะ เป๊กกี้ก็โหลดแล้วค่ะ โหลดหรือยัง รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับ
มได้ทุกวัย คุณผู้ชมสามารถรับข้อมูลเพิ่มเติมและมีส่วนร่วมกับ
คุณล่ะโหลดหรือยัง
Isuzu D-Max หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ Blue

มากันแล้วความสนุกสนานความคลื้นเครงนะครับ
ล้อมวงกันเข้ามานะครับทุกวันอาทิตย์นะครับ
บ่ายสามโมงพบกับพวกเราครับ
ร้องได้ให้ล้าน
มีความสุขนะครับนั่งนับวันรอวันวันนี้
วันพฤหัสวันศุกร์วันเสาร์เมื่อไหร่จะถึงวันอาทิตย์

อยากให้เดือนหนึ่งมีวันอาทิตย์สักสามสิบวัน

จะได้เจอกันทุกวันเลยนะคะ
เพราะว่าอะไรถึงไม่เจอกันทุกวันธรรมดา

จิตใจของเป๊กก็อยู่กับคุณผู้ชมเสมอเลยค่ะ
วันอาทิตย์เนี่ยเป็นวันที่สดสวยนะครับ
เป็นวันหยุดวันพักผ่อนของครอบครัว

ก็ทำอาหารทานกันที่บ้านบ้างอะไรบ้าง

ชมรายการของเรานะครับเด็กเล็กชมได้หมดนะครับ
จากจะได้ความสนุกความสนาน ความรู้เรื่องบทเพลงนะครับ
จะได้รู้ว่าเพลงนี้เนื้อที่ถูกต้องคืออะไร
แล้วก็ได้ฟังเสียงนะครับจากผู้แข่งขันนะครับที่เก่ง
รายการเราก็มีเด็กมาเลยนะ

บางคนนี้ก็อยู่ถึงสี่ร้อยปีแล้วก็ยังมา

จริง ที่เรียกว่าอมตะ

ไม่รู้ว่าเป็นแวมไพรหรือเป็นตะเคียน

เพราะว่าอันนี้จะกันยุงกัดหน้าได้

คุณป่าถ้ายุงไลน์มาเราต้องทำไงคะ?

เราอย่าไลน์ตอบไม่เอา

ก็นั่งอยู่ตรงนี้แล้วนะคะทั้งห้าท่านนะคะ

สวัสดีครับ

ก็มาอย่างนี้แล้วกิจการใครดูแลอยู่ครับเนี่ย

ค่ายปลา ค่ายปลา ต้องบอกว่าขายมัจฉา มัจฉา เวลาลูกค้ามาซื้อปลาเธอน่ะเธอต้องถามว่าจะเอามัจฉาช่อนหรือมัจฉาดุก ลูกค้าก็เป็นลิเกเหมือนกันตอบว่า เอามัจฉาช่อนที่สิ้นพระชนแล้ว คุณแม่คะ แล้วมัจฉา
ที่มีชีวิตที่เสด็จไปเสด็จมาอยู่นี่แหละจ้ะ ตอนที่เสด็จไปเสด็จมาโลละแปดแปด มีบางตัวเสด็จออกไปประพาสป่าแล้วนะ

ไม่มีเพลียเลยอะแข็งแรง

ยังมีจิตใจที่แข็งแรงด้วย

มาถึงครึ่งทางแล้วเพลงที่ห้า วันนี้เธอจะมาร้องเพลงที่หกนะครับน้องใบเฟิร์น
เสื้อผ้าสีสันก็แสบไส้เหมือนเดิม

สีบานเย็น นี่บานเย็นนะฮะ

ใบเฟิร์นหนึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมาเป็นยังไงคะ
ไปพักผ่อนแบบว่าหายใจหายคอนี่คล่องขึ้นบ้างไหม
คล่องค่ะ แล้วก็ไปฝึกซ้อมมาด้วย

ขึ้นเวทีแบบนี้มาเนี่ยครั้งนี้นี่ครั้งที่สามแล้วนะ
ความตื่นเต้นเนี่ยเราควบคุมมันได้ดีหรือยัง

เพราะว่าบอกได้เลยว่านับแต่นี้ต้นไปครึ่งทางหลังเนี่ย
มันบีบคันหัวใจมากเพราะว่าแต่ละเพลงเนี่ย
มันเงินมันไม่ใช่น้อยทีเดียว
ใช่พี่ขอใช้คำนี้สำหรับครึ่งทางหลังที่ใบเฟิร์นจะก้าวไปเนี่ย
การทำงานที่หนักหน่วงมาก แล้วก็
ความกดดันมันจะมากขึ้นเรื่อยนะครับ
และวันนี้คุณพ่อมาเชียร์นะครับ

มาถึงครึ่งหลังกันแล้ว
หัวจิตหัวใจพร้อมดีเต็มที่ สู้ สู้ค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วนะครับอินโทรเพลงที่หกนะครับ

นะครับอินโทรขึ้นมาเนี่ยคนในห้องส่งนี่วีดไว้กระตู้หู

รู้จักแล้วอะไรเป็นเพลงเพราะเป็นเพลงฮิต

รู้จักค่ะเคยร้องบ่อยแต่ว่าตอนนี้

สับสน สับสนท่อน

หมายความว่าเนื้อมันเป็นเนื้อเดิมหรือมันเนื้อมันเปลี่ยนไป
มันเปลี่ยนค่ะแต่มันไม่รู้ว่าอันไหนมันขึ้นก่อน
นี่แหละค่ะนะคะเขาเรียกว่าความตื่นเต้นจะทำให้เราแบล็ง
อันนี้ไม่รู้นะถ้าใช้ตัวช่วยเนี่ยมันมีตัวช่วยที่แบบช่วยได้คือเนี่ย
ได้หนึ่งท่อนแต่ไม่รู้นะตัดสินใจเอาเอง
ตอนนี้นะครับมาจัดการปัญหานี้ก่อนนะครับฟังอินโทรไปแล้ว
เพลงที่หกนี่มูลค่าแปดหมื่นบาทนะครับ
ใบเฟิร์น ตกลงว่าจะเล่นหรือจะหยุดครับ

พาวเวอร์จะใช้หรือไม่ใช้ครับ

ถ้าเป็นเรานะเรากลัวนะเราใช้ป่านนี้ตัวช่วยเราหมดแล้วจริง
จริงใจเราแบบเทียบเขาไม่ได้เลย ตัดสินใจนะครับ
ของใบเฟิร์นนะครับของผู้แข่งขันนะครับ
เขาตกลงใจที่จะไม่ใช้ตัวช่วยในเพลงนี้นะครับ
ขอให้โชคดีกันแล้วกันนะครับ
เพลงที่หกนะครับมูลค่าแปดหมื่นบาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อม ร้องได้ให้ล้าน
เพลงที่หกเพลงมาครับ
ขอโชคดีมีสมาธิและผ่านไปได้นะคะ
ไม่ใช่ไม่รู้ว่าเธอเจ้าชู้กับใครไม่รู้
ไม่ใช่ไม่เหนื่อยกับการรอคอยให้เธอเห็นใจ
แต่ที่ทำเฉยเฉยไม่เอ่ยไม่พูดอะไร
เพราะถึงยังไงเธอก็ลื่นก็ไหลอยู่ดี
ร้องไห้ก็แล้วตามหึงก็แล้ว

ต่อ ไม่เคยจะ
พอเหมือนจุดอิ่มตัวของเธอไม่มี
จึงได้แต่ภาวนา ให้เธอเห็นค่าความดี
ที่ไม่ยอมหนีเพราะยังมีหวังในใจ

ไปมีคนโน้นคนนี้ตามสบาย

ฉันจะรออยู่ตรงนี้

รับรองไม่มีฉันไปกวนใจ
แต่หากมีสักนิด
ที่เธอฉุกคิดขึ้นได้
ให้รู้ว่าหัวใจ
ฉันรอแบบคลอน้ำตา
ไม่ใช่ไม่รู้ว่าเธอเจ้าชู้
ลับหลังอยู่เรื่อย

แต่เพราะรักเธอจึงยอมเรื่อยมา
ถ้าหากเธอเห็นใจ
ก็อยากให้เธอรู้ว่า
ฉันเสียน้ำตา
เพราะเธอไม่พอสักที
ถึง
เปล่า ถึงด้วย แล้วเป็นไงคะ

ไหม น่าจะถูก น่าจะถูกนะคะ น่าจะถูกนะแต่ก็

อะไรนะฮะ แล้วสังเกตเวลาเขา